ขณะที่ประเทศไทยกำลังก้าวเข้าสู่สังคมยุค สี่จุดศูนย์
สถาบันการศึกษาต่างจึงต้องเปิดหลักสูตรใหม่ขึ้นมาเป็นดิจิทัลนั่นเอง
เพื่อเป็นการผลิตบัณฑิตรองรับความต้องการของตลาดในงานระบบเศรษฐกิจใหม่มากขึ้นนะครับ
มหาวิทยาลัยกรุงเทพเปิด สาม หลักสูตรด้านดิจิทัล
ได้แก่คณะดิจิทัลมีเดียและศิลปะภาพยนตร์
โดยใช้จุดเด่นของมหาวิทยาลัยกรุงเทพ
มาพัฒนาหลักสูตรที่เด่นเรื่องของภาพยนตร์และแอนิเมชั่น
และร่วมมือกันกับมหาวิทยาลัยชั้นนำจากต่างประเทศ
ในการควบคุมและอำนวยการผลิตแอนิเมชันและผลงานพิเศษทางภาพ
ซึ่งถือว่าเป็นหลักสูตรแรกในไทย
กำลังเป็นที่ต้องการของตลาดอย่างสูงทีเดียวนะครับ
ของคณะเทคโนโลยีสารสนเทศและนวัตกรรม
ได้รับความร่วมมือจากบริษัทเอกชนในอุตสาหกรรมเกมชั้นนำนะครับ

เนื่องจากเห็นว่ามูลค่าของตลาดดิจิทัลคอนเทนต์
และตลาดยังคงเติบโตอย่างต่อเนื่องครับ
หลักสูตรที่ สาม คือการตลาดดิจิทัลของคณะบริหารธุรกิจ
ปั้นนักการตลาดที่เชี่ยวชาญทั้งการตลาด
นายเพชรโอสถานุเคราะห์อธิการบดีมหาวิทยาลัยกรุงเทพก็ระบุว่า
การศึกษานอกจากจะต้องพัฒนาหลักสูตรให้ทันสมัยทันเทรนด์แล้ว

เพื่อผลิตบุคลากรที่เป็นมืออาชีพรองรับโลกดิจิทัล
ที่สำคัญเนี่ยการศึกษายังเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนไทยไปสู่ประเทศไทยแบบยุค สี่จุดศูนย์ อีกด้วยครับ